จะพาไปที่นี่ยังไม่ได้เห็นภาพยังอยากกินเลย

จังหวัดนครนายก
ที่นี่เขาบอกว่าของดีของเด็ดของขึ้นชื่อ

ใครที่ชอบทานไก่ย่างต้องชอบ

ไก่ย่างที่นี่ หนัง หนัง หนังมันกรอบ ไก่ ย่างหนังกรอบคุณผู้ชมครับ หนังหนังอะไร หู ย
เคยทานกันไหม ถ้ายังไม่เคยทาน
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
โดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก โอ้ยคุณผู้ชมครับ

เจอกับน้ำตกที่มันสวยงามแบบนี้
มาพร้อมกับรถคู่ใจคันเก่ง

All New Isuzu D-Max พลานุภาพ

เดินทางมาถึงที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ยิ่งมาอยู่แถวบริเวณน้ำตกสวยงามแบบนี้
แล้วก็ก็ต้องนึกถึงส้มตำข้าวเหนียว

เดี๋ยวจะพาไปกินไก่ย่างที่เขาขายมานาน
ที่จังหวัดนครนายกกว่าสี่สิบปีเลยนะ
ต่อไปนี้ผมก็ไม่ต้องกินไก่สดในน้ำแล้ว

กินไก่ย่างกันดีกว่าติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
ร้านศรีสุนีโภชนานับเป็นร้านอาหารไทยร้านแรก
ของจังหวัดนครนายกเมนูชูโรงคือไก่ย่างรสชาติดี
ครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนาน
นอกจากอาหารถูกปากที่นี่ยังเป็นแหล่งขายของฝาก
ที่ถูกใจอีกด้วย
สวัสดีครับ สี่สิบ

ย่างมาตั้งสี่สิบกว่าปีทำไมมันถึงกรอบถึงขนาดนี้
เคล็ดลับของที่ร้านนี้นะคะข้าวเตาอบ

เราก็ได้เคล็ดลับอันนี้มาเรื่อยมา
พอได้ความกรอบเนี่ยทีนี้ลูกค้าติดอกติดใจเลย

มันต้องคัดสรรไก่ดีด้วยถูกไหม

ก็ไก่ย่างหนังกรอบนั่นแหละ
มันหอมอะ หอมหอมคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรถูกไหม ที่เราไว้หมักกับไก่ จ้ะ จ้ะใช่
แบบเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มทางร้านเขาเป็นสูตรเด็ดทำเองหมดเลย

ไก่ย่างที่นี่รสชาติอร่อยมากนะครับ
อย่างที่ผมบอกตอนแรกหยิบขึ้นมามันหอม

รสชาติของเนื้อไก่ถึงได้เข้มข้นแล้วก็อร่อยขนาดนี้นะครับ

เห็นเขาบอกว่ามันเข้ากันมากกับไก่ย่างหนังกรอบของเรา

ดอกสโหน่ แล้วก็ไข่เจียวชะอม
ดอกสโหน่นี่ผมไม่ค่อยได้เห็นเขาใส่ลงไปในแกง
นี้เราจะมีทั้งปีนะคะ
เปรี้ยวนำแล้วก็มีความเผ็ดตามมา

แต่ละอย่างมันดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะ

มีดอกแคร์ไม่ใช่แคร์บางคน

แต่ที่นี่เขาเอาดอกสโหน่มาใส่ไว้ในแกงส้มด้วย
มาร้านนี้แล้วก็ต้องสั่งมาทานกันดูนะครับ

คอหมูย่างกระเทียมสด

เพื่อสุขภาพนะคะ

เพราะว่ามันมีความซ่าของกระเทียม

แล้วที่สำคัญคอหมูย่างที่นี่

เพื่อให้น้ำยำมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อมัน

มะกรูดลอยแก้วทานแล้วมันสดชื่น ค่ะ

คุณจะรู้สึกแบบหอมกลิ่นมะกรูด
ลองทานกันดูนะครับอร่อยพอดี
ต้องบอกว่าถึงป้านีจะพูดไม่ค่อยเก่ง
แต่รับรองว่าทุกเมนูที่ป้านีตั้งใจทำต้อนรับแขกที่มาเยือนเนี่ย
อร่อยเด็ดสุดยอดแน่นอนครับ
แน่นอนฮะผมมาวันนี้ไม่ได้มามือเปล่า
ผมก็มีของที่ระลึกเพื่อที่จะมอบให้ป้านี
เป็นเครื่องยืนยันการันตีความอร่อยด้วย
ขอบคุณป้านีเหมือนกันครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก
คุณผู้ชมครับยืนยันนอนยันนั่งยัน
ตีรังกายันได้เลยครับว่า
ไก่ย่างที่นี่เด็ดสุดยอด
และยังมีอีกหลายเมนูให้เราได้เลือกทานกันด้วย
หากจะมาตามติดใกล้ชิดความอร่อยแบบนี้
ขับรถมาตามถนนสุวรรณสอน
เจอสามแยกศิลาทอง
ตรงไปประมาณแปดร้อยเมตรก็ถึงแล้วล่ะครับ
ทานอาหารจบแล้วแต่คนยังไม่จบ
เพราะว่าเราต้องได้ของฝากกลับไปด้วย
ที่นี่ศรีสุนีโภชนาของฝากเพียบ

เพราะว่าเขาแพ็คใส่กล่องอย่างดี
อย่างกับพิซซ่าเอากลับไปที่บ้านนะครับ

แล้วนี่ของหวานขนมเขาเพียบเลย
และส่วนใหญ่ทางร้านทำเองทั้งหมดนะครับ

สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจอีซูซู
จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้
ส่วนช่วงนี้บ๊ายบายก่อนนะ